พาคุณผู้ชมมาดูความยากกันหน่อย
คุณผู้ชมคะจำเจ้ากระทิงตาบอดได้ไหม

วันนี้ทั้งเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่

ย้ายเจ้ากระทิงเพื่อที่จะให้ไปอยู่ในความดูแล

กระทิงตัวนี้น้ำหนักตันครึ่งค่ะ

เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินเดินเดินเดิน
ไม้เสียบไม้เสียบ

โอ้มันก็คงตกใจต้องกลัวด้วย

ข้างขวาเนี่ยบอดตาซ้ายก็เห็นลาง
ทีนี้วิธีของเขาคือเขาใช้

แล้วค่อยดึงมันเข้ากรงเหล็กที่เราเห็น
เนี่ยค่ะมันก็ดิ้นลนไม่ยอมให้จับ

ใช่คือเชือกที่เห็นเนี่ยขาดไปหลายรอบนะคะ
กว่าจะจับได้เนี่ยสามชั่วโมงคุณนัทพงศ์
น้ำหนักตันครึ่งกับแรงดิ้น
เจ้าหน้าที่ก็เหนื่อยเลยเหมือนกันนะคะ
คือเจ้าตัวนี้มันออกมาหากินนอกอุทยาน
เดินตามฝูงไม่ทันก็เลยหลบอยู่ในไร่ของชาวบ้าน
มันก็ข้ามถนนทางหลวงชนบท

โชคดีนะที่ยังไม่เกิดอุบัติเหตุค่ะ

มันดีนะคือมันใช้วิธีดมกลิ่นแล้วฟังเสียงเอา
พอคนเข้าใกล้ก็กระโจนอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ

ประสาทสัมผัสด้านอื่นมันก็จะเรียกว่ายิ่งดี

ในอำเภอปากช่องเนี่ยบอกว่าก็จะย้ายกระทิงตัวนี้
ไปอยู่ที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ที่ผากระดาษนะคะที่นั่นเนี่ยมียายมะลิค่ะ
ยายมะลิก็คือมะลิงขออภัยกระทิงตัวเมีย
ตัวนี้ตาบอดสองข้าง โอ้โห
อุทยานเขาดูแลอยู่แล้วก็จะได้ไปดูแลอยู่ด้วยกันเลย
นะคะเจ้ากระทิงชื่อมันนะคะเจ้ากระทิงกับยายมะลิ
ก็จะอยู่ในความดูแลนะคะของเจ้าหน้าที่อุทยานค่ะ